ก็มันเกิดเขาวันที่สามสิบกรกฎาคมถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะ
มีภาพที่เขาโพสต์แฟนเขาคุณแก๊ปคุกเข่าขอแต่งงาน

ที่หน้าหอไอเฟลที่กรุงแพรรี่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ
แถมวันบวงสวงละครเรื่องกากีนะคะที่คุณเบนเล่นเนี่ย
เพื่อนนักแสดงเขาก็หอบเค้กมาเตอร์ไพรส์ด้วยค่ะ
งานนี้นะคะสาวเบ้นฝากขอบคุณแฟนทุกคนที่ร่วมโวยพรกันมาค่ะ
ส่วนเลิกดีเรากระซิบถามแล้วแหละเบ้นแต่งตอนไหน
นางก็บอกว่าขออุบไว้ก่อนค่ะ
ว่าแล้วนะคะเราก็ชวนกันเมาส์มอยเรื่องทำบงทำบุญเรื่องมูเตลูค่ะ
เพราะว่าพักหลังเราก็จะเห็นเธอขึ้นเหนือร่องใต้ค่ะ
ตะเวนทำบุญไหว้พระขอพรตามสถานที่ต่าง
แต่มีอยู่ที่นึงซึ่งสาวเบ้นบอกว่าหนูเป็นคนใต้ว่าพลือ

ใช่ก็ต้องไปไหว้ที่นี่ไอ้ไข่วัดเจดี
ไปขออะไรได้หมดขอยอดขายเป็นสิบล้านยังได้
เคล็ดลับที่บอกกับบันเทิงไทยรัฐที่แรกเลยนะคะ

คือไปหาไอ้ไข่ใช่ไหมคะให้เรียกไอ้ไข่นะห้ามเรียกอย่างอื่น

ก็คือของเล่นเป็นรถถังรถตักดินอะไรก็ได้นะคะ

ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เราไปฟังสาวใต้ตาคมวับพรื้อ

คือวิธีไปแบบว่าเอาคล่องไปไฮก่อน
ตัวเบ้นเองค่ะเบ้นจะเอาเหมือนพวกน้ำแดงกับของเล่นไปถวายก่อน

ห้ามเรียกคุณต้องเรียกไอไอ้ไข่
แม่ขอนะแบบขอแบบยอดขายเท่านี้นะ
ขอให้ได้เดือนนี้แล้วเดี๋ยวจะกลับมาแก้

นี่ยังไง
เรียกว่าคุณไข่แบบนี้ไม่ได้

ข้อตาผีไข้ไข้แบบนี้เลย

เนี่ยจะบอกว่าเขาสวยมาตั้งแต่สมัยเรียน

พลอยเหลอแรงมากเลย

คุณผู้ชมด้วยความสวยเลยแหละค่ะ

เออบอกว่าเป็นคู่รักที่ซุ่มเงียบนะคะ

หลายคนตกใจคือเป็นการแซวขำ

หรือว่าจะเป็นคู่ที่แบบคบกันเพื่อผลประโยชน์เท่านั้นค่ะ
ก็ถามว่าเอาเบ้นแล้วแฟนเขาหึงหรือเปล่า

เชื่อใจเลยว่าพี่แก๊ปไม่หึงแน่นอน
เข้าใจแล้วก็ไม่เคยว่าอะไรด้วยนะคะ

สนิทกันเพราะคบกันด้วยผลประโยชน์
อักษรย่อเป็นคู่เรานั่นเองเหรอ?

ไม่มี มันเป็นแซวแซวแซว
กันเฉย แฟนเราไม่เข้าไม่เข้าใจผิดนะ

ไม่มีเข้าใจผิดค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนแบบเหมือน
รู้อยู่แล้วว่าคนนี้เป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้